ทีนี้มาดูเรื่องไม่เครียดค่ะ คุณเต๋อกับคุณใหม่ เรื่องไหนฮะ
ดาวิกาค่ะ เออตกลงเขายังไงกันเนี่ยคู่นี้ คนก็ลุ้นกันเยอะมากเลยนะคะ
อยากจะให้เขาคบกันจริงจริงนะคะทีนี้เนี่ยวันนี้คุณเต๋อฉันทวิทย
เขาก็ไปออกงานอีเวนต์งานนึงเขาก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าตกลงเขา
บกันจริงหรือเปล่าไปฟังเสียงดูค่ะ
คือถ้าเรื่องประเด็นแบบซุ่มคบกันอะไรอย่างนี้ครับสามสี่เดือนใช่ไหมครับ
อันนี้คือไม่จริงครับผมก็คือไม่ได้ซุ่มคบหรือว่าอะไรอย่างนี้
ตกใจเหมือนกันที่มีข่าวว่าซุ่มคบ แต่คุยกันจริงไหมคะหรือยังไง
ก็คุยกันเรื่อยๆครับ เรียกได้ว่าเป็นขั้นศึกษาดูใจไหมคะ ก็เอ่อ
ก็ผมชอบอะครับผม ผมว่าเป็นการแบบเหมือนพูดคุยแล้วก็
ศึกษารู้จักตัวตนกันไปมากขึ้นเรื่อยมั้งครับ อันนี้ความสัมพันธ์เริ่มจากละครที่เล่นด้วยกันใช่ปะ
จริง ๆ หลังละครนะครับ หลังจากที่ถ่ายเสร็จครับหลังจาก อะไรนะครับ พริกที่เมาครับเวลา ใช่ ก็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
คุณเต๋อเขาก็ตอบกวนสไตล์เขาอะค่ะ
แต่ก็ได้คำตอบแบบฟินจิกหมอนกันไปตามกันค่ะก็ชอบอะครับ

แต่พรุ่งนี้คุณใหม่ดาวิกาเขามีคิวออกงานพอดี

มีเนี่ยนักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์ว่าเออตกลงเป็นอย่างที่คุณเต๋อบอกหรือเปล่า